ไฟลุกลามมาลามปามกันต่อเลยค่ะ

แล้วปรากฏว่าไฟมันยังไม่มอดสนิทเลย
คุณก็ไปแล้วแล้วไฟมันลุกลามบานปลายค่ะ
ลามปามไปไหม้กองไม้ของชาวบ้าน
แล้วไปไหม้รถเก๋งของชาวบ้าน
ความเสียหายครั้งนี้นับแสนบาท

ต้องลงพื้นที่ไปช่วยกันดับเพลิงแบบนี้นะคะ

นี่เป็นสภาพเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้

น้ำหนักรวมกันสักประมาณยี่สิบตัน
ยี่สิบตันตันหนึ่งมี หนึ่งพัน กิโลกรัม

จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดทับหนึ่ง
หมู่สามตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะคะ

จากกองไม้ที่ถูกเผาวอดแบบนี้แล้ว
มันยังลุกลามบานปลายไปไหม้รถเก่งของชาวบ้านที่จอดอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการระดมรถน้ำมาดับเพลิง
ใช้เวลาร่วมกว่าสามสิบนาที
เพลิงสงบและนี่คือซากและสิ่งที่เหลือ
น่าสงสารนะ เออ เราไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณนพดลกุยวง เพียงเพราะคุณเผาอ้อย แค่เนี้ย
คุณนพดลเล่าบอกว่าคือช่วงเวลาเกิดเหตุ
เป็นช่วงที่ตัวเองกำลังจะเข้านอน
แต่จู่มันได้ยินเสียงดังเหมือนไฟไหม้
ก็เลยเอาล่ะตัดสินใจลุกขึ้นมาดู
มันตำตาเลยค่ะภาพที่มันอยู่ตรงหน้าก็คือ
ไฟกำลังลุกไหม้กองไม้พาเลทที่เขาซื้อมาเก็บไว้
เพื่อจะเผาเป็นถ่านแล้วเอาไปขายเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าสาเหตุเนี่ยคุณนพดลคิดว่ามาจากอะไร
คุณนพดลบอกว่าสาเหตุเกิดจากการเผาไร่อ้อยของเจ้าของไร่อ้อย
พอเผาเสร็จแล้วปุ๊บไฟมันยังไม่ดับสนิทไงมันยังไม่มอดไง
เจ้าของไร่อ้อยแกกลับบ้านเลยค่ะกลับไปกันหมด
ไม่มีใครเฝ้าดูแลจนกระทั่งไฟเนี่ยมันมีเชื้ออยู่ไง
มันลุกลามไปไหม้กองไม้แล้วก็รถของคุณนพดล
ส่วนมูลค่าความเสียหายคาดว่าน่าจะเกือบ สองแสน บาท
เพราะฉะนั้นคุณนพดลขอร้องและร้องขอบอกว่าวอนหน่อย
เจ้าของไร่อ้อยคุณช่วยมารับผิดชอบกับสิ่งที่คุณทำลงไป
แล้วก็ฝากเตือนฝากเตือนเจ้าของไร่อ้อยด้วยนะคะบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของการ
เผาไร่อ้อยมากกว่านี้เวลาเผาแล้วเนี่ยคุณควรให้มันดับสนิทก่อน
ก่อนที่คุณจะจากไปไม่ใช่ว่าเผาแล้วคุณยังไม่ดับสนิท
คุณก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดสิ่งนี้
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านเดือดร้อนนะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัว
เจ้าของไร่อ้อยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ใช่เรื่องเผาไร่อ้อยเนี่ยรัฐบาลเขาก็ขอความร่วมมือมาเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ มันเกิดฝุ่นควันพิษด้วย